ปฏิบัติการในการค้นหาฝีพายทั้งสองคน
ที่หายไปจากเรือในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
วันผ่านไปในที่สุดก็พบศพฝีพายศพที่สองแล้วค่ะ
ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโลเมตรด้วยกัน
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยร่มโพเพชรบูรณ
ช่วยกันนำศพของนายอัธพลพรมแสงวัย ยี่สิบสาม ปี
ฝีพายเรือแม่มณีสายชนที่ประสบเหตุเรือล่มที่บริเวณหน้าวัดไตรภูมิขึ้นมาจากน้ำ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องและประชาชนที่เฝ้าติดตามข่าวเป็นจำนวนมาก
หลังเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายระดมกำลังใช้เรือท้องแบนออกค้นหาร่างนาน ห้า วันแต่ไม่พบ
กระทั่งได้รับแจ้งจากคนหาปลาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ว่าพบศพลอยติดอยู่ที่ประตูระบายน้ำคลองศาลา ด้านหน้าอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์
ซึ่งเคยเป็นสถานที่จัดงานแสดงแสงสีเสียงประเพณีอุ้มพระดำน้ำหนึ่งเดียวในโลก
นายวัญชัยพรหมแสงวัย สี่สิบสอง ปี และนางสาวต้อยชัยโยวัย สี่สิบสาม ปี พ่อและแม่ของผู้ตายถึงกับเป็นลมหมดสติเมื่อเห็นศพของลูกชายค่ะ
เพราะว่าจำเสื้อผ้าแล้วก็รอยสักที่ขาของลูกได้
ด้านนายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์บอกว่า
คาดว่าศพน่าจะถูกกระแสน้ำเชี่ยวพัดไปตามประตูระบายน้ำชั้นนอกเข้าไปทางด้านหลังวัดพระแก้ว
และช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูระบายน้ำทำให้ระดับน้ำในคลองศาลาลดลง
พบศพลอยไปติดที่ประตูระบายน้ำชั้นใน
เมืองต้นก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตไป ห้าหมื่น บาท
ส่วนศพของนายอัธพลญาติได้นำไปไว้ที่ทำการอาคารอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านที่หมู่หนึ่งตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป